คืบหน้าเหตุสลดหลังจากที่มีชาวบ้านเขานั่งเรือแพข้ามฟากใช่ไหมฮะ
ไปดูหมอลำกันที่อีกหมู่บ้านหนึ่งคนละฝั่งของแม่น้ำมูล
พอเสร็จปั๊บกลางดึกก็นั่งเรือข้ามฝากกลับบ้านปรากฏว่าแพร่ล่มฮะ
ศูนย์หายห้าคนแล้วก็มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทยอยรายงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ล่าสุดนี้เมื่อตอนช่วงเช้าก็พบร่างสุดท้ายที่ค้นหาแล้วนะครับ
เป็นร่างของเด็กเด็กชายเต็งหนึ่งครับอายุสิบเอ็ดขวบครับ
หลังจากที่เกิดเรื่องเศร้าขึ้นนะฮะดูระยะห่างสองฝั่งน้ำสิครับ

ในพื้นที่อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีช่วงกลางดึกวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ก็มีชาวบ้านเขานั่งแพร่หรือว่าเรือข้ามฟากมาดูหมอลำเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับ

เมื่อเช้านี้การค้นหาร่างสุดท้ายก็เจอแล้วนะครับ
ร่างของน้องเต็งหนึ่งอายุสิบเอ็ดขวบ
ห่างจากจุดที่แพร่ล่มประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
ก็นำร่างกลับขึ้นฝั่งแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เนี่ย
ชนสูตรดำเนินการตามขั้นตอน
หลังจากนั้นก็คงจะนำร่างทั้งหมดเนี่ย
ไปรวมกันไว้ที่วัดสะแก้วรังศรี
เนื่องจากว่าอะไรทั้งห้าร่างก็มีทั้งผู้ใหญ่และเด็ก

ครอบครัวก็มีทั้งพ่อแม่ลูกด้วย

นักข่าวบอกว่าหลังจากที่พบร่างน้องเต็งหนึ่งแล้ว
ชาวบ้านเขาก็นำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนครับ
ไก่ต้มเหล้าขาวน้ำเปล่า
อาหารต่างก็จัดเป็นชุดสี่ชุด
เพราะว่าอะไรถ้าย้อนกลับไปการค้นหาก่อนหน้านี้
วันก่อนเนี่ยการค้นหามีทั้ง เนี่ยครับล่องเรือไปใส่ชูชีพ
ระหว่างทางก็มีการจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ขอให้เจอร่างหลังจากที่ค้นหากันมาอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้ว
ในขณะเดียวกันก็ใช้เครื่องสแกนใต้น้ำด้วยครับ
มีเครื่องโซน่าแล้วก็เอาภาพขึ้นมาดูที่หน้าจอแบบนี้
ว่าเจออะไรบ้างไหมที่บริเวณ ด้านใต้ของแม่น้ำ แบบ
ค้นหาทั้งผิวน้ำแล้วก็ด้านล่างนะครับ
จนกระทั่งล่าสุดก็เจอร่างน้องเต็งหนึ่งเป็นร่างสุดท้ายแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายครับ
ที่ระดมกำลังกันช่วยเหลือตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจ
การค้นหาร่างผู้ประสบภัยที่
แพร่ล่มแล้วก็สูญหายไปแล้วนะครับ
หลังจากนี้จะมีการปิดท่าน้ำไว้ชั่วคราว
เพื่อหามาตรการป้องกันเพิ่มเติม
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
และนี่คือรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งห้าราย

แต่ละครอบครัวก็สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะครับ

อย่างที่ผมบอกว่ามีทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะ